พร้อมกันเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัย
ไปที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยจะต้องไปไหว้ที่ไหนรู้ไหม

เรื่องของการขอพรและสมหวังสมปรารถนา
เพราะว่ามีคนนิยมไปแก้บนด้วยรูปปั้นไก่ชนเยอะมาก

มากันที่บริเวณศาลเจ้าพ่อพระร่วงนะคะ
อยู่ที่ริมถนนสายสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยม
ตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

ชาวบ้านเนี่ยเขาเคารพสัทธามาก
ว่ากันว่าสารเจ้าพ่อพระร่วงแห่งนี้เนี่ยนะคะ
หากใครมาขอพรอะไรก็จะสมความสำเร็จดังคำขอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ
รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกัน

ให้ขออย่างเดียวถ้าหากคำขอเนี่ย
ขอแล้วได้สมพรปรารถนาก็ให้นำรูปปั้นไก่ชนมาถวาย
คุณจะเห็นว่าจากความศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยทำให้มีรูปปั้นไก่ชนจำนวนมาก
ตั้งอยู่บริเวณศาลแห่งนี้

เราไปฟังเสียงของชาวบ้านที่นี่เขายืนยันกันค่ะ
เด็กที่ถูกงูกัดเขาเป็นยังไงครับ

เด็กที่ถูกงูกัดก็คืออยู่ในบ้าน
แล้วทีนี้งูกัดแล้วทีนี้เขาแบบไปนอนโรงพยาบาลอะ
หมอก็ว่าไม่น่าจะรอดเพราะพิษมันลามไง
ทีนี้แม่เขาก็เลยมาขอมาขอพรให้คุ้มครองเด็กนี้ที่อยู่ในบ้านที่นี่ค่ะ
แล้วก็พอนั่นเด็กก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่
แขนที่รักษาก็คือพิษที่แล่นไปมันก็ไม่มี ศาลเจ้าพ่อพระร่วง นี่เขาเรียกศาลเจ้าพ่อพระร่วงเหรอครับ นี่ไง
อันนี้เป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องนำรูปปั้นไก่มาถวายเยอะแยะมากมายแบบนี้
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าในอดีตที่นี่เขานิยมตีไก่กันชนไก่กันนะคะ
ทีนี้ใครชนะก็จะเอาไก่มาไหว้
จนมีคนสมหวังก็เลยนำรูปปั้นไก่มาถวายแบบนี้

ไก่เป็นก็มีอันนี้ไม่ได้เอามาถวาย
แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมค่ะ
ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือจริงมีหลายที่นะที่นิยมแก้บนด้วยรูปปั้นไก่ชน
ก็มีอยู่ที่หนึ่งที่พิศนุโลก ใช่
องค์สมเด็จพระนเรศวรนะเวลาไปขอพรที่นั่นเนี่ยก็มักจะบนบานด้วยไก่ชนแบบนี้
ก็เคยทำเพราะว่าพระนเรสวนเนี่ยชอบตีไก่ชอบไก่ชนใช่ไหมเหมือนกันนะคะ
ที่นี่เขาก็เลยเชื่อว่าสารเจ้าพ่อพระร่วงเนี่ยชอบไก่ชนเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขามีการเล่นไก่ชนตีไก่กันตรงนั้น
พอชนะก็เอาไก่มาถวายอะไรแบบนี้นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่เยอะมาก
ไก่ชนนี่แบบวางเรียงยาวไป ขนาด
ไปจนถึงหน้าศาล แล้วเจ้าไก่ตัวเป็นๆเนี่ย
ก็เดินทักเพื่อนตลอดแต่ไม่มีใครตอบ
ทำไมไม่มีใครตอบดีทำไมนะ
มันเป็นไก่รูปปั้น
แล้วเลิกทัก แหมแต่ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อจริงคุณผู้ชม
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ